มาดูบัติเหตุนี้นะครับรถกระบะคันสีดำพุ่งชนต้นมะม่วงจนยับทั้งคันแบบนี้นะฮะ
หลายคนเห็นแล้วก็โอ้โหคนขับไม่รอดแน่แต่พอกู้ภัยไปถึงเป็นยังไงให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยนะฮะ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับตรงเส้นทางมุ่งหน้าไปอำเภอสนมที่ตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ส่วนด้านหลังท้ายรถกระบะติดกับต้นกระถิ่นคุณ
ล้อหน้าซ้ายขวายางแตกระเบิดหมดเลย
ข้างหน้าต้นมะม่วงข้างหลังต้นกระถิ่น

ใกล้กันไปพบอะไรฮะพบคนขับกระบะ

คนขับกระบะยศพันธ์ตำรวจโทดวงแข็งนะคุณนะ
ไม่ใช่ชื่อเขานะแต่ชื่อพันธ์ตำรวจโทประหยัดกล้าเหิม
สารวัตรสืบสวนสอบสวนสพสนม

พี่สารวัตรเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหขับรถมาจากตัวเมือง
ไม่ค่อยได้พักผ่อนเต็มที่อันนี้ผมยอมรับเลย
หลังเสร็จงานศพขับรถกลับมาที่อำเภอสนม
จะมาประชุมต่อตอนนั้นมันง่วงเบอร์
แป๊บนึงนะคุณนะมันวูบไปเลย
ขณะตอนเส้นทางนะมันไม่มีปั๊มด้วยนะ

มันวูบก็เลยมาจอดแวะตรงต้นมะม่วงแบบนี้

ทีนี้ชาวบ้านมามุงดูเหตุการณ์นะถาม
วัตรประหยัดสารวัตรมีของดีเปล่าสารวัตรบอกมีสิครับเนี่ยของดีก็คือนี่ฮะแขวนพระหลวงปู่สวงอยู่เป็นพระปู่สวงจากจังหวัดศรีสะเกษนะฮะก็เอามาโชว์ให้ชาวบ้านดู

เดี๋ยวจะนำเลขท้ายรถกระบะของท่านสารวัตรเนี่ย
ไปซื้อหวย ไปซื้อลอตเตอรี่นะฮะ

เขารู้เลยว่าเขามีอาการแบบพักผ่อนไม่เพียงพอทำงานหนัก